เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะสิริกัญญาตันสกุลผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล
ในฐานะกรรมาธิการค่ะดิฉันได้สงวนความเห็นตัดลดงบประมาณของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ
เป็นจำนวนไม่มากนะคะตัดลดจากวาระที่
ประมาณสามร้อยล้านบาทนะคะที่จำเป็นที่จะต้องตัดเพิ่มอีก
ทั้งที่มีการตัดลดมาแล้วจากปีหกสี่มาปีหกห้านะคะ
ก็ด้วยความ ด้วยปัญหาของเรื่องของเงินนอกงบประมาณ
ที่ไม่ได้มีการนำมาสมทบอย่างเพียงพอนะคะหลายหลายท่านอาจจะทราบ
เรื่องราวเกี่ยวกับรายได้ค่าธรรมเนียมอุทยานแห่งชาติกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ว่ามีรายได้ปีหนึ่งหลายพันล้านนะคะ ดิฉันได้พยายามค้นสืบ
ค้นข้อมูลนะคะจากเอกสารชี้แจงต่างๆที่กรมอุทยานได้
ให้มากับกรรมาธิการก็พบว่ามีปัญหาเรื่องของความไม่ตรงกันของข้อมูลสองชุด
ชุดแรกเป็นรายได้ที่ปรากฏในงบการเงินนะคะตัวรายได้ ที่ที่คิดว่าน่าจะเป็นค่าธรรมเนียมของอุทยานแห่งชาตินี้นะคะ
เอ่อจะเป็นตัวรายได้ที่เป็นค่าบริการบุคคลภายนอกนะคะในแต่ละปีจะได้ เอ่
ปีละประมาณ สองพัน กว่าล้านบาทนะคะโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย
มีรายได้ค่าบริการบุคคลภายนอกสูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม ล้านบาทนะคะ แต่ว่าในปีปกติค่ะ
ที่มีการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติตามปกติจะสูงถึง สองพันสามร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
แต่ในขณะเดียวกันค่ะก็มีตัวเลขอีกชุดหนึ่งที่เป็นรายงาน
น่าจะเป็นรายงานต่อกรมบัญชีกลางนะคะเรียกว่า
ค่าเป็นรายได้แผ่นดินนะคะในหัวข้อค่าธรรมเนียมบุคลา
ค่าธรรมเนียมอุทยานแห่งชาติแต่จากข้อมูลตรงนั้นเนี่ย
แต่ละปีเนี่ยสูงถึง สามพัน กว่าล้านบาทนะคะเอ่อ
ปีที่สูงสุดก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย
สูงถึง สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทนะคะเอ่อ
ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยก็ลดลงมาหน่อย
เนื่องจากว่ามีปัญหาโควิด สิบเก้า นะคะเหลืออยู่เพียง สองพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท
แต่ว่าถึงแม้ในปีที่เอ่อ
การท่องเที่ยวจะไม่เป็นปกติอย่างปี สองพันห้าร้อยสิบสาม
กรมอุทยานก็ยังมีค่าธรรมเนียมอุทยานสูงถึงเกือบ สามพัน ล้านบาท โดยที่กรมอุทยานเองเนี่ยมี
ระเบียบที่จะใช้เงินส่วนนี้ดังนี้นะคะก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
จะนำไป ใช้ในการพัฒนาอุทยาน อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะนำไปใช้สำหรับ
ในหน่วยงานต่างๆของกรมเอง ถ้าเราคิด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามพัน เนี่ย
ก็จะเป็นเงินประมาณ สองพัน กว่าล้านบาทนะคะซึ่งเป็นเงินจำนวนมาก
ถ้ากรมอุทยานสามารถนำเงินส่วนนี้มาสมทบกับงบประมาณแผ่นดิน
เราก็จะสามารถประหยัดงบประมาณไปได้อีกนะคะโดยในแต่ละปีเนี่ย
กรมอุทยานได้ของงบประมาณจาก จากจากสภาแห่งนี้ปีละ หนึ่งหมื่น ล้านบาทด้วยกันนะคะ
ก็จะขอความร่วมมือกับกรมอุทยานค่ะว่าค่าธรรมเนียมในส่วนนี้
ฉันเข้าใจดีว่าจำเป็นที่จะต้องใช้ในการพัฒนาอุทยานแห่งชาติ
และท่านก็ได้เจียดเงินส่วนหนึ่งในการพัฒนาอุทยานแห่งชาติแล้ว เอ่อ
อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะนำไปให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นที่ตั้งของอุทยานแห่งชาตินั้นๆ
ในส่วนที่ใช้กับหน่วยงานของกรมนะคะไม่ได้มีการชี้แจงรายละเอียดว่าเอาไปใช้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ
ดังนั้นเนี่ยจะทางที่ดีก็ควรที่จะมานำมาสมทบกับงบประมาณค่ะ
ท่านประธานคะไม่ใช่แค่กรมอุทยานแห่งชาติที่เดียวนะคะที่มีเงินนอกงบประมาณเป็นของตัวเอง
กรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็มีกองทุนที่ชื่อว่ากองทุนพัฒนาน้ำบาดาล
ที่มีกฎหมายรองรับค่ะเป็นพรบน้ำบาดาลปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ
ในแต่ละปีค่ะกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลมีรายได้ปีละ หนึ่งพัน ล้านบาท
โดยรายได้ที่ได้มาเนี่ยมาจากการที่เรียกเก็บเงินค่าใช้น้ำบาดาลเป็นส่วนใหญ่นะคะ
แล้วก็ในแต่ละปีก็ใช้เงินไม่ค่อยหมดนะคะแล้วก็มีเงินสะสมอย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
มีเงินเหลือถึงสี่ร้อยล้านบาทและก็เก็บสะสมเป็นเงินสดของกองทุนสูงถึง สามพัน ล้านบาทด้วยกัน
ถ้าเราสามารถนำเงินส่วนนี้มาสมทบกับงบประมาณแผ่นดินนะคะเราก็จะสามารถทำให้เอ่อ
ลดภาระของงบประมาณไปได้นะคะแต่ว่าสำหรับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลไม่ได้ใช้เงินส่วนนี้มาสมทบค่ะ
เรามาดูกันค่ะว่า กรมทรัพยากรน้ำบาดาลใช้เงินจากกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลไปใช้กับโครงการอะไรบ้าง
ขอสไลด์ถัดไปค่ะ ในกรอบสี่เหลี่ยมแรกขออภัยมากที่ตัวเล็กมากนะคะ
ฉันอ่านให้ฟังสำหรับ รายการแรกอันนี้คือโครงการสำหรับปีหกสามอย่างเดียว
ชื่อโครงการศึกษาสำรวจและประเมินความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ของการพัฒนา
โครงการศึกษาความเหมาะสมของรูปแบบส่งน้ำบาดาลระยะไกล
เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก สี่สิบสาม ล้านบาท
คือถ้าเราคิดในใจนะว่าถ้าเราเขาใช้เขาเก็บเงินค่าน้ำจากประชาชนไปใช้
ก็อาจจะนำเงินจากกองทุนไปใช้ในการก่อสร้าง
หรือว่าขุดบ่อน้ำบาดานให้กับประชาชนในอีกพื้นที่หนึ่ง
ก็เป็นได้ที่งบประมาณไม่เพียงพอในแต่ละปี
แต่ในความเป็นจริงนะคะกลับนำไปใช้กับโครงการพวกนี้ค่ะ
เช่นมีอีกนะคะมีโครงการศึกษาการสร้างศูนย์เรียนรู้
ในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำบาดาลสามล้านนะคะ
โครงการเสริมสร้างความตระหนักรู้ด้านการอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งน้ำบาดาล สี่สิบสี่ ล้าน
และก็เป็นโครงการพวกนี้แหละค่ะที่สภาเองไม่มีสิทธิ์ในการตรวจสอบ

แล้วก็เงินที่เหลือก็ไม่จำเป็นที่จะต้องส่งคืนคลังด้วยซ้ำไปนะคะ
ก็เป็นโอกาสที่ ถ้าจะมีการแก้ไขกฎระเบียบหรือว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้อง
เพื่อสามารถนำเงินในส่วนนี้เข้ามาสมทบกับงบประมาณ
เราก็จะสามารถที่จะขุดบ่อน้ำบาดาลได้นะคะให้กับประชาชนให้กับเกษตรกร
เดือดร้อนจากการมีน้ำกินน้ำใช้ไม่เพียงพอ
มีน้ำสำหรับการเกษตรไม่เพียงพอด้วยเช่นเดียวกัน
และไม่จำเป็นที่จะต้องรอพึ่งงบกลาง
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเพิ่งมีมติคอรมอ
อนุมัติงบกลางเพื่อขุดบ่อน้ำบาดาลให้กับประชาชน
ในอีก ยี่สิบสาม จังหวัดเม็ดเงินกว่า หกพัน ล้านบาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ ครับ